คุณผู้ชมไปดูการแข่งขันกันต่อเลย

เมื่อวานนี้แข่งขันกันกินแตงโมไปแล้ว

ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้อาจจะหนักนิดนึง
เพราะว่าเป็นการแข่งขันกันกินข้าวหลามค่ะ

งานนี้บอกเลยว่าผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะคะ
ไม่มีใครยอมใครก้มหน้าก้มตากินกันอย่างจริงจังเลย

เชียร์กันสนั่นวันไหวเลยทีเดียว

ต้องบอกว่าพอเสียงนกหวีดปี๊ด

ออกกำลังกายไงเขาบอกว่าอย่าอยู่เฉย

บรรยากาศคึกคักสนุกสนานมากเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับการแข่งขันกินข้าวหลามค่ะ
จัดขึ้นที่หน้าสารเจ้าแม่ทัพทิม
ริมชายหาดน้องแฟบตำบลห้วยโป่ง
ผู้เข้าแข่งขันมีหลายรุ่นหลายอายุเลยนะคะ
ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็มาเพื่อคว้าแชมป์กันทั้งนั้นแหละค่ะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะมีคุณยายนี่

ไม่สนใจใครจนกรรมการต้องบอกว่า
คุณยายใจเย็นเดี๋ยวจะจุกอกตาย

เดี๋ยวดูบรรยากาศกันอีกรอบหนึ่ง
คือที่บอกว่าต้องรีบกินขนาดนี้เนี่ยนะ
เพราะว่ามีเวลาให้เพียงแค่สามนาทีเนี่ย

คุณยายก็กินไปเต้นไปบ้าง

แต่ว่าต้องดูสีหน้าท่าทางออกอาการว่าไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะแน่นเหมือนกัน
ส่วนนี้เป็นประเภทชายมีหนุ่มญี่ปุ่นมาร่วมแข่งขันด้วยคุณค่ะ
เจอข้าวหลามไทยเนื้อแน่นไปไม่ใช่ซูชินะจ๊ะ
บอกเลยว่าแน่นมากใหญ่มากเลยทีเดียวถึงกับค่อยเคี้ยวแล้วกัน
ไม่ไหวแล้วเกรงจะติดคอคำมันใหญ่เกินไป
ดูดิจะไปกินทันคนไทยได้ยังไงดูเขา ใส่กัน แต่ละคน ลักษณะเขาทานเหมือนทานซูชิจริงๆอะ
แต่บ้านเรานี่ปั้นข้าวเหนียวนี่เป็นกรรม เราต้องแบบยัดค่ะ
ขณะที่ผู้เข้าแข่งขันข้างก็พากันกินแบบว่าสร้างสีสันบรรยากาศสนุกสนานกันมากมายนะคะ
จากนี้ก็ยังมีกิจกรรมทำบุญเลี้ยงพระการปล่อยเรือตามความเชื่อปล่อยทุกข์ปล่อยโศก
โดยชาวบ้านค่ะจะปัดเป่าด้วยใบมะยมแล้วก็ทิ้งใส่เรือก่อนนำไปลอยทะเล
รวมถึงการประกวดข้าวหลามนะคะตัดสินโดยผู้ทรงคุณวุฒิของชุมชนค่ะ

งานข้าวหลามที่บ้านหนองแฟบนะคะจัดขึ้นทุกปีในสามในเดือนสามตามแบบโบราณค่ะ
มีมานานร่วมร้อยปีและเพื่อสืบสารวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไปค่ะ